สภาพอากาศหน่อยคุณผู้ชมมาเพราะว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลย
ฝนเยอะฉะนั้นถ้าใครมีรถและคิดจะล้างรถงดไปก่อนนะ
ตอนนี้ต้องยืดอกพกร่มครับติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แต่เอาเรื่องข่าวดีของคนเดินทางที่อยู่ช่วงลาดพร้าวสำโรงก่อนเลย
เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลสายแรกของไทยครับ
เขาเตรียมจะทดลองให้บริการแล้วแล้วเปิดให้ลองนั่งฟรีด้วยนั้นเดือนหนึ่งคุณผู้ชม
เริ่ม สาม มิถุนายนนี้ โดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเริ่มต้นสถานีแรกที่แยกรัชดาลาดพร้าว
วิ่งไปตามถนนลาดพร้าวครับเข้าถนนศรีนครินทร์ไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรงถนนสุขุมวิท
หากหมดช่วงโปรโมชั่นทดลองนั่งฟรีในอัตราค่าโดยสารเมื่อเปิดให้บริการจริงเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท สูงสุด สี่สิบห้า บาทครับ
และก่อนออกจากบ้านวันนี้ครับพกร่มไปด้วยเลยเพราะจะมีฝนตกช่วงบ่ายถึงค่ำ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศวันนี้ครับภาคเหนือกลางตะวันออกจะมีฝนตกหนักและมีตกหนักมาก
ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมไทยมีกำลังแรงครับ
ทำให้ฝนตกต่อเนื่องในช่วงบ่ายถึงค่ำจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์
ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมจนถึงห้ามิถุนายน
โดยกรุงเทพมีฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลยนะครับ
ฉะนั้นก็ช่วงนี้ใครขับรถขับราก็ระมัดระวังแล้วก็อย่าเพิ่งล้างรถเลยนะครับ
เรื่องนี้ผู้สูงอายุต้องรู้ครับและต้องระวังด้วยเพราะตอนนี้มีข่าวปลอมแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายว่ารัฐบาลจะแจกเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทแล้วจะโอนเข้าบัญชีให้ทันที
แต่เรื่องนี้กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรวจสอบข้อมูลแล้ว
ข่าวปลอมคุณผู้ชมฮะอันนี้ข่าวปลอมรัฐบาลไม่มีการแจกเบี้ยผู้สูงอายุทุกคนยังได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในจำนวนเงินเท่าเดิมนะ
สามพันไม่มีใครแชร์ข่าวนี้อย่าไปเชื่อข่าวปลอมครับ